ขยับ เสียบด้วยขวา

อย่างนี้แม่แลกกันอย่างนี้ครับ
ขวาของเดียววางแข้งขวาแล้วครับดาบที่สองเจออีกแล้ว ครับนี่เลยครับแม่ โอ้ยแตกแล้วครับ โอ้น่าจะมีบาดแผลเลยครับ
ทางด้านเดียว โอ้โหได้เลือดเลยครับ ศอกซ้ายของฟ้าคำรามครับ
โหนี่แหละครับเผลอครับ จิ้มลำตัว พยายามจะบิดออกมาครับ
บริเวณหัวคิ้วครับแม่ไม่เยอะครับ ศอก ซ้ายของฟ้าคำรามเล่นงานเข้ามาอีกครั้ง ดึงแล้วโอ้ โห
โอ้ยหลับเลยครับ ปิดเกมครับ โอ้โห ไม่ต้องนับครับโอ้โห
โดนศอกเข้าไปที่หัวคิ้วซ้ายครับ แล้วก็จามเข้ามาอีกทีครับ
ปิดเกมครับที่บริเวณปลายคาง โอ้โหแผลนั้นอาจจะไม่ใหญ่ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับแผลเล็กครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายนั้นเต็มๆครับ

งัดศอกเข้ามาใส่กันแบบนี้อย่างที่ผมเรียนเลยครับคุณผู้ชมครับว่ากระพริบตาไม่ได้ครับ
เดี๋ยวดูนะครับทิ้งเข้ามาก่อนครับศอกของธนันเดี่ยว
ฟ้าคำรามพยายามจะตบการ์ดครับ แล้วฟันด้วยศอกซ้ายครับงัดเข้ามา
พยายามจะเสยเลยครับแล้ววางแข้งขวาคืน แล้วโอ้โหนี่ครับ
เมาตั้งแต่ดอกนี้เลยครับทิ้งด้วยศอกซ้ายครับ โอ้โดนเต็มๆปลายคางเลยครับ
ก็ยังทนนะครับ แต่ในจังหวะปิดฉากครับดึงจังหวะนิดเดียวครับ
แล้วศอกขวาสั้นครับปั้งเข้าไปเต็มปลายคางครับ โอ้ปิดเกมเลยครับ
โอ้โห น่าเสียดายครับจบไวไปหน่อยครับคู่
ฟ้าคำรามทอต่อจานแสนชัย